หนึ่งวินาทีชีวิตดีกว่ายังอยู่บนท้องถนนค่ะ

ตายตายตาย อุ้ยเขานอนเอเลดอยู่นั่น เนี่ย มีรถข้างหลังไหมอะ มี
เห็นไหมคะคือรถคันที่ถูกชนที่เขามาถูกทางแล้วอะ

คือพลิกตะแคงกลิ้งเลยแล้วก็ของในรถอะ
กระจายออกมาเลยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะเนี้ย
แล้วเห็นที่เราวงสีแดงให้ไหมคะ

เด็นออกมาจากรถแล้วนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
นี่คือเขาก็มาดีเป็นรถกระบะนะคะ
แล้วก็ถูกอีแตนฝ่าไฟแดงพลวดพลาดออกมาชนกันแบบนั้นเลย
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยเจ้าของรถคันที่เนี่ยค่ะ

อุบัติเหตุขณะขับรถมาทำงาน

คิดสภาพแยกบ้านวัดในอำเภอคงจังหวัดโคราชค่ะ
เราไปตรวจสอบให้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
รถกระบะมาสามชีวิตพ่อแม่ลูกค่ะ
พ่อเป็นคนขับชื่อนายคมสรรเทพามาจากร้อยเอ็ด

ได้รับบาดเจ็บกันทั้งสามคนเลยนะคะ
ส่วนคนขับรถอีแตนคือนายวิเชียนอุเทนสิทธิ
ขับออกมาจากที่นาจะกลับบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ

นายวิเชียนเนี่ยไม่มีชีพจรแล้วอะค่ะ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใคร
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะเท่าที่ดูคลิป สัญญาณไฟมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะคะ
เพราะว่านายวิเชียนขับอีแตนฝ่าไฟแดงออกมา
แต่ต้องรอให้นายวิเชียนอาการดีขึ้นก่อน
เพราะว่าตอนนี้แม้ชีพจรจะกลับมาแล้วแต่ยังโคม่ายังไม่พ้นขีดอันตรายเลยค่ะ